แดดมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อากาศ อึมครึม อึมครึม อ่าณเดชน์เขาก็เลยนี่เลยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ละค่ะคุณผู้ชม นี่ไงภาพนี้ เออ
ดื่มดำบรรยากาศมันสักนิดนึง
ซึ่งก็มีคลิปที่หลายคนเห็นแล้วก็ต้องแชร์กันออกไป
เพราะว่าเป็นคลิปที่น่ารักมาก

แล้วก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาทักว่านี่ใช่มาริโอหรือเปล่า

นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปว่าณเดชน์เขาตอบว่าอะไร

พอได้ยินเสียงเสร็จปุ๊บเอ้านี่พี่ณเดชน์นี่แต่เขาใส่ตีน

คือขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกติดดิน
นี่คือติดดินของจริงเท้ายังไม่ใส่เลยรองเท้ายังไม่ใส่เลยอะ

หลายคนพูดถึงนะแหมพี่เอเนี่ยแซวถูกซะด้วยแหละคนเออ

แต่ว่าอย่าลืมนะว่าพี่เอเขาก็เป็นคนใต้
แล้วเสียงที่แซวเนี่ยก็สำเนียงออกใต้ก็อาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้

เดี๋ยวถามอีกทีนึงแล้วกันนะว่าพี่เอนะเมื่อวานเช็คอินอยู่พัทยาอยู่เลย
ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าเสียงอาจจะคล้ายกันก็ได้
ณเดชน์ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูยาย่ากันบ้างดีกว่าย้ำนะจ๊ะ
คู่นี้ไม่ได้ไปด้วยกันแยกทริปกันสักนิดนึงนี่

สวยเนอะสวยละมุนเนอะดีมาก

แก๊งสาวเวลารวมตัวกันที่ซีมิลันเนี่ย
บอกเลยว่าซีมิลันต้องลุกเป็นไฟนะ

ก็เลยขอใส่ชุดว่ายน้ำลงเล่นน้ำทะเลกันสักหน่อยแล้วกัน
คุณผู้ชมค่ะสังเกตค่ะโฟกัสที่ชุดนะคะชุดนี้
หลุยวิกตองสีขาวของยาย่านั้น

มาในลุคใสชุดว่ายน้ำแบบนี้นะคะ
ก็อย่างว่าแหละแบรนด์ดังเนาะหลุยวิกตองคุณผู้ชมค่ะ
หลุยส์วิกตองอะไรอย่างนี้
คือใช้ผลิตภัณฑ์ของหลุยอยู่
นั่งโพสต์ท่าชิวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
อยู่ข้างโขดหินรูปแรกไม่เท่าไหร่จ้ะ
เดี๋ยวมาส่องรูปที่สองกันดีกว่านะจ๊ะ

คือน้ำมันซัดเข้าหน้าแต่ว่าความน่ารักเนี่ยมันก็ยังอยู่เห็นไหม

ทางเราก็ไปสืบเสาะราคามาของชุดว่ายน้ำคุณผู้ชมค่ะ
ก็นี่แหละที่บอกไปหลายคนก็แบบอุ๊บนะคะ
แต่ว่าอย่าให้มองข้ามเรื่องราคาไปนะคะเพราะว่าอะไร
ดูความน่ารักของน้องแล้วกัน
ก่อนหน้านี้น้องยายาเขาก็อวดความสดใสนะในสระว่ายน้ำด้วย

ชุดว่ายน้ำเนี่ยกำลังมานะสีเขียวสะท้อนแสง
ใช่ นึกถึงน้อง หลายคนไปเที่ยวทะเลกัน
ต้องเตรียมชุดว่ายน้ำแบบแจ่มนี่ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของสาวหลายคนได้เหมือนกันนะ
ใช่นะคะก็อาทิตย์หน้าจะวันหยุดยาวแล้วนะคะ
หลายคนก็โอ้โหเตรียมแพ็คกระโปรงกระเป๋าว่ากันไปนะคะ